ในเมื่อถ้าเกิดว่ามาแล้วได้โชค
ชาวบ้านเขาก็เลยมากันเพียบเลยค่ะ
เป็นโค้งสุดท้าย

คือบอกให้รู้ว่ามันสุดท้ายแล้วจริง
มันเป็นทางตรงจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วเนี่ย

คนที่มาที่นี่เขาเคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะจ๊ะ

ถ้าเกิดว่ามานะมาร่วมพิธีบวงสวงแม่ตะเคียน

อยู่ใกล้กับวัดคลองปรากฏนอก
ที่ชุมแสงของนครสวรรค์เนี่ยเขาก็เลยมานี่มาบวงสวงแม่ตะเคียน
ตะเคียนต้นนี้เคยล้มมาขวางคลองส่งน้ำ
แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายเอามาไว้ตรงลานวัด
ชาวบ้านเข้าร่วมพิธีเพียบเลยค่ะ
แข่งผมจะบอกอย่างนี้เลยนะนครสวรรค์ของดีเยอะ

นั่งกินข้าวต้มอยู่เด็กขายลอตเตอรี่เดินมา
แล้วบอกว่าพี่งวดนี้นะตึ๊ด
น้องเขาบอกผมนะ แล้วผมถูกจริงๆด้วย อ้าว
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลขของพี่ก๊อฟนี่ใจเย็น

จะบอกว่าให้ดูค่ะพิธีกรรมที่พราม
มีการนั่งสมาธิแล้วมีการสื่อจิตนะ
ถึงแม่ตะเคียนก่อนขอโชคขอลาบ

รวยค่ะรวยแบบนี้เลยอยู่หน้าจอคุณผู้ชมมาให้เป็นโอ้ยหลายเลขนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะอยากดูเลขทูบอะ ปกติอะดอมเลขทูบมันสามตัว นี่ไงนี่ไง

แล้วข้างล่างไปไหนอะก็นั่นน่ะสิเลขหางประทัดนะคะ
อ่า เลขหางประทัดเห็นไหม คุณผู้ชมจดนะหกเก้าห้าศูนย์ศูนย์แบบนี้นะคะ

ไปถามพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกกับนักข่าวเลยโอ๊ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มาแล้วมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากพรามสื่อจิตกับแม่ตะเคียน
ดังนั้นคุณผู้ชมคนเขาก็เลยไม่หลับไม่นอนแห่มาที่นี่ไง
ตะเคียนจะแบ่งออกเป็นสองท่อนนะมันมีท่อนปลายกับท่อนโคนดอม

เอาโคนก่อนโคนต้นเนี่ยยาวสิบสี่เมตรนี่แค่ขนาดโคนนะ
วัดรอบลำต้นบริเวณโคนต้นเนี่ยสามคนโอบจ้ะเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด เมตร
อยากรู้ท่อนปลายยังท่อนปลายเนี่ยยาวสิบสองเมตรค่ะคุณผู้ชม
แล้วต้นตะเคียนอายุประมาณร้อยห้าสิบปี
เคยไปที่นี่มาหรือยังเคยไปหรือยัง
จะไปแล้วเนี่ย ถ้าบอกแบบนั้นรีบไปเลยนะแล้วต้องไปให้ทันวันนี้เลยนะ
ไปขอพรเจ้าแม่ตะเคียน แต่เวลามีข่าวเกี่ยวกับต้นตะเคียนเนี่ยพล็อตจะคล้ายๆกันนะ
เคยล้มขวางคลองมาก่อนแล้วก็เคลื่อนย้ายขึ้นมา
วันนี้วันออกสลากอะไรแปลกเรา ก็ต้องรวบรวม้ มา โอ
เต่าแปลกนี้มีเด็กเอามาขายให้กับเจ้าของบ้านครับ

หน้าตาเห็นบอกว่าจิ้มลิ้มเชียว จิ้มลิ้ม เหรอ

พี่ก๊อฟพี่น้ำแข็ง เพราะเขาบอกอ่านี่ เด็ดยังไง

ขาวอมชมพู เออมันชมพูจริง

เขาบอกว่าขอบแล้วขอบตากับปากเนี่ยนะ

เอาบ้านเลขที่ก่อนสองทับหนึ่งหมู่เจ็ดครับ
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นบ้านของป้าอำพรอายุหกสิบเก้าปี

มาลายกระดองหน่อย ลายกระดองเขาบอกว่า อ่า
คล้ายพระสมเด็จวัดเกรดชัยโยนะ

แล้วป้าอำพรบอกเต่าตัวนี้มีเด็กมาขายให้ป้า
เห็นว่ารักษณะแปลกดีหน้าตาบ้องแบ๊วเฉียว
แล้วตั้งแต่ป้าเกิดมาหกสิบเก้าปีเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเต่าแบบนี้นี่แหละ
ก็เลยซื้อมาเลี้ยงไว้ ชาวบ้านรู้ข่าวก็มาเลยมากันโดยไม่ได้นัดหมายครับ ค่ะ
เพราะเห็นว่าเต่ามันมีลักษณะกระดองแปลก มีการเชิญอาจารย์ด้วยนะ
อาจารย์เริงยมทูตครับหมอศัยศาสตร์เนี่ยมาทำพิธียกขันห้า
ขอโชคขอลาบกันหลังทำพิธีเสร็จชาวบ้านก็เอาแป้งโรยสิค่ะ
ไม่ได้โรยอาจารย์เริงนะโรยใส่เต่าฮะ ทาให้ทั่วตัวเลย โอ้โห
ขาวเชีย ตายแล้ว ขาวไปหมดแล้วทีนี้ เออถ้าลงกระทะก็ทอดได้เลย ไม่ใช่
ก็จับมาพลิกดูหน่อยครับ พลิกดูที่ท้องเต่าครับเห็นอะไรมีอะไรบ้าง โอ้โฮ
เขาบอกว่าเห็นเลขเจ็ดเก้าอยู่บริเวณขาหน้าของเต่านะ
เห็นไหมเนี่ยแต่ชาวบ้านบอกมาเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ละกัน
เออ เหรอนี่เขาก็พยายามชี้ให้ดูเหรอ จริงนะ คุณต้องเพ่งดีๆสิ เก้า ไหนอะเจ็ดยังไม่เห็นเลย ไอเล่น

มากก็บอกโอ๊ยสายตาไม่ค่อยดีเพ่งนานไม่ได้

เท่าไหร่โลเท่าไหร่อะ น้ำหนักแรกชั่งหนึ่งกิโลกรัมกับอีกหนึ่งขีดครับ

ฝั่งนั้นหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดแต่เห็นไหมฝั่งโต๊ะสั้นมันชี้เลขเจ็ดนะ

มันมีเลขเจ็ดผัวพันอยู่ในข่าวนี้
รวมถึงก็มีการไปแก้บนแม่ผีเสื้อสมุทรด้วย
หลังจากที่มีไปเข้าฝันคนคนหนึ่งเขาก็ได้โชคได้ลาบกันไปนะครับ

โอ้ยลักษณะดีเหลือเกิน
นี่งดงามขาวจั๊วเลย
เขาแก้วเล็บเท้าแก้วเขาว่าอย่างนั้นนะ
หางสีทองตามตำราควายเผือกแบบ

พ่อพายพ่อพายเอาลิ้นตะวัดให้หน่อยไปเสี่ยง

จะตวัดไปโดนอะไรไปดูหน่อยครับ อีกลูกอีกลูกหนึ่ง อะเลขดูเลข เลขอะไรเอ่ยสามตัวครับ เก้าหกเก้า อ่า เก้า จริงๆมันก็เป็นเก้าเก้าเก้าก็ได้นะ เก้า เก้าหกเก้า

เก้าหกเก้า เออ โอ้ ฉะนั้นทีหลังใครด่าควายเผือกเนี่ย

ล้านนะ ลองดู งั้นด่าได้ยัง